ข่าวแรกของเราในวันนี้มาเริ่มต้นกันที่
สาวสวยหุ่นดีที่ตอนนี้เนี่ยโอ้โหละคร

ฟีดแบ็คดีมากแล้วก็ปลื้มปริ่มทุกเรื่องทำให้เจ้าตัวยิ้มออก
พร้อมกับบอกแฟนว่าให้รอลุ้น
เร็วนี้จะมีละครใหม่เซอร์ไพรส์แน่นอนนะคะ
และเมื่อช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิดของเจ้าตัวด้วย
แฟนคลับโอ้โหจัดเต็มเบิร์ตเดย์ชุดใหญ่
แต่ปีนี้ดันครบเบนเจอร์เพศพอดี
ต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างไปฟังเดียน่ากันหน่อยค่ะ
ใช่ยี่สิบห้าปีแล้วแต่ว่าเห็นเขาทักกันมานะคะ
พระก็บอกว่าไม่ต้องห่วงนะเป็นปีที่ดี
เป็นเจ้าเพศที่ดีเพราะว่าเราชงไปแล้ว
ก่อนหน้านี้คือเราชงถือว่าชงแล้วนะคะ
แต่พอหลุดยี่สิบห้าไปเนี่ยจะค่อยดีขึ้นเรื่อยแล้วค่ะ
แล้วก็เป็นความโอเคเป็นเรื่องที่ดีสบายใจ
เดียค่อนข้างทำบุญตลอดอยู่แล้วค่ะ

ก็เลยเหมือนเป็นการต่อบารมีให้ตัวเองไปเรื่อยค่ะ
เราก็สบายใจแล้วแค่เขาทักมาว่าเป็นปีที่ดีก็โอเคแล้ว

ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเรื่องของเบนเจอร์เพศเนี่ยมันอยู่ที่สติ
แล้วก็การใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังและรอบครอบนะ
ใช่ค่ะตอนคุณเบนเจอร์เพศเจออะไรมาบ้างไหม?
ก็เจอมาบ้างแต่ว่าก็ใช้ชีวิตอย่างมีสติ

เนี่ยกำลังจะถามว่าคุณถามว่ารอบไหนเนี่ยโวยเล่นกันเองซะแล้ว ฉันเจอแต่เรื่องดีๆนะอย่างที่คุณบอกแหละใช้ชีวิตแบบมีสติทุกๆ